ท่านผู้ชมครับมีภาพที่ผู้เสียหายเนี่ย
เขาใช้โทรศัพท์มือถือไปถ่ายจากภาพในกล้องวงจรปิดของร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ในซอยวิภาวดีหกสิบสี่นะฮะภาพมันอาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะ
แต่มันก็พอเห็นเหตุการณ์แหละเขาบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยถูกรุมทำร้ายในร้านแห่งเนี้ย
หลังจากมากินอาหารเสร็จจะเช็คบินได้ยินโต๊ะที่เขาเช็คก่อนหน้า

ใช่บอกจ่ายพร้อมเพลย์ได้ไหม
พอทางร้านเขาบอกได้ได้ยินทางนี้เขาก็เนี่ยพวกอักษรตัวหนังสือสีเหลืองลูกศรเหลืองเนี่ย
เขาก็บอกว่างั้นเราจ่ายพร้อมเพลย์บ้างดีกว่า

อาจจะหาว่า ไปพูดจาเรียนแบบ หรือว่าล้อหรืออะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมช่วงเนี้ย
คือในกล้องวงจรปิดเนี่ยมันก็ชัดทุกแง่มุม
แต่ว่านี่เขาใช้กล้องมือถือของเขาไปถ่ายมาอีกทีนึงเพื่อไปเป็นหลักฐานในการแจ้งความกับตำรวจ
มันก็เลยจะดูแบบกระตุกกระตุกหน่อยนะฮะ
เป็นร้านอาหารในซอยวิภาวดีหกสิบสี่นะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อนเขาสวมเสื้อสีขาวกับสีดำนะครับนั่งทานอาหารอยู่
แล้วกลุ่มที่นั่งอยู่อีกโต๊ะนึงมารุมทำร้ายเพียงเพราะไปพูดเหมือนกับอีกโต๊ะนึงว่า
จ่ายพร้อมเพย์บ้างได้ไหมนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องมาทำร้ายขนาดนี้นะครับ
ใช้ขวดเบียร์ใช้เก้าอี้เนี่ยมาทำร้ายด้วยนะครับ เราได้คุยกับผู้ชายเสื้อขาวที่บาดเจ็บนะครับ
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่ถูกทำร้ายนะฮะเขาอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยคือช่วงตีสาม วันที่หกกันยายน ไปนั่งทานต้มเลือดหมูกับเพื่อนอีกคนนึงที่สวมเสื้อสีดำ ค่ะ
นั่งติดกับโต๊ะของกลุ่มที่ทำร้ายเขากลุ่มนั้นมีหกคนผู้ชายห้าผู้หญิงหนึ่ง
ผ่านไป สามสิบ นาที กลุ่มที่มาทำร้าย นะครับ ได้เรียกเช็คบิล แล้วก็ถามเจ้าของร้านว่ามันก็เลย เหมือนกับเป็นว่า แฟนเข้าใจผิดว่าเหมือนอาจจะไป แซว หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ แต่หลังจากครับ
จ่ายพร้อมเพย์ได้ไหม โดยให้ชายที่สวมเสื้อแขนยาวสีขาวเนี่ยลุกเดินไปถามที่หน้าร้านนะฮะ
แล้วเพื่อนของเขาก็ได้ยิน พอได้ยินก็เลยพูดว่าเอ้า เฮ้ยจ่ายพร้อมเพย์ได้ด้วย อ่า
งั้นเราจ่ายดีกว่า เราจ่ายพร้อมเพย์ดีกว่า จริง เคยพูดเหมือนกันนะประโยคแบบเนี้ย
เหมือนเวลาได้ยินโต๊ะอื่นถามว่าแบบเอ๊ะโอนจ่ายได้ไหมอะไรอย่างนี้
พอเขาบอกว่าได้เราก็เป็นแบบคุยกับเพื่อนนะว่าเฮ้ยจ่ายบ้างดีกว่าถ้างั้น

ก็ไม่รู้ยังไงเขาบอกว่าพอเขาสิ้นเสียงของพวกเขาเท่านั้นแหละ
โอ้โห มีของแข็งแบบขวดเบียร์ตีเข้ากลางหัวเขาอย่างจังอะ

ล้มลงอะที่เหลือในโต๊ะนั้นก็มารุมทำร้ายเขาทั้งเตะ
ทั้งต่อยเก้าอ้งเก้าอี้มาหมด
แล้วก็มีลูกค้าอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ
ที่เป็นผู้ชายใส่ชุดสีเขียวอะครับ

เขามาช่วยห้ามมาระงับเหตุก็แยกย้ายกันไป
หนึ่งในกลุ่มคู่กรณีตอนที่แยกกันนะฮะ
ตะโกนด่ามาว่าอย่างนี้นี่แหละอาจเป็นเหตุผลคุณรัชพร

คิดว่าพวกเขาเนี่ยบ้านนอกเหรอ
คิดว่าใช้พร้อมเพลย์ไม่เป็นหรือไง
คงจะหาว่าไปล้อเลียน
คือไม่แน่ใจถ้าบอกว่าขวดที่ใช้ตีเป็นขวดแอลกอฮอลอาจจะเมาด้วยหรือเปล่า
อาจจะฟังแบบไม่ค่อยถนัดว่าแบบเอ้ยจ่ายพร้อมเพย์อะอะไรอย่างนี้

ยิ่งช่วงนี้เนี่ยมันมีเรื่องของโควิดสิบเก้าระบาด

นะครับก็มีคิ้วแตกเย็บไปสองเข็ม

ศีรษะก็ยังบวมอยู่เลยนะฮะสำหรับคนนี้นะฮะ

ผมก็ไม่คิดว่าร้านต้มเลือดหมูแบบนี้
มันจะสามารถจ่ายเงินด้วยพร้อมเพลย์ได้ เพื่อนผมก็เลยเออพูดว่า
งั้นเดี๋ยวจ่ายพร้อมเพย์เหมือนพวกพี่เขาดีกว่า มันก็เลยเหมือนกับเป็นว่า
การเข้าใจผิดว่าเหมือนอาจจะไป แซวเขาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ แต่หลังจากมันจบคำนั้นนะครับ
มันก็มีของแข็งเข้ามาข้างหลังหัวผมเนี่ยแหละพี่ ใช่ฮะแล้วมัน ใช่ครับ
ผมนั่งหันหลังให้เขาตลอดครับพี่ ไม่มีการหันไปมองหรืออะไรกับเขาเลย
ไม่รู้จักครับพี่เป็นครั้งแรกที่ผมไปกินที่ร้านนั้นด้วย
เหมือนเป็นการลุมกันนะครับพี่ลุมเข้ามากับแล้วผมอยู่คนเดียวครับพี่
ผมไม่เคยมีเรื่องกับใครอยู่แล้วครับพี่แล้วนั่งหันหลังอย่างนั้น
มันไม่มีทางที่ผมจะแบบต้องไปมีเรื่องกับเขาอะพี่
คนเจ็บอีกคนนึงที่ไปด้วยกันนะครับบอกว่าพอเพื่อนเขาถูกตีหัว
แล้วถูกทำร้ายเขาก็รีบลุกไปช่วย อืม
พอเขาลุกไปช่วยเพื่อนผู้ชายเสื้อขาว
หนึ่งในกลุ่มคู่กรณีคนที่เดินไปถามทางร้านว่ามีพร้อมเพลย์หรือเปล่า
วิ่งเข้ามาคังข้างหลังเขาพอดีนะฮะแล้วล็อกคอแล้วเหวี่ยงเขาลงกับพื้น
ทีนี้ก็กระทืบเลยฮะทั้งเตะทั้งต่อยอะไรแบบโอ้โห
เขาก็พยายามวิ่งหนีออกไปหน้าร้านนะฮะ
ซึ่งยืนยันว่าเขาไม่มีเจตนาจะล้อเลียนโต๊ะนั้นเลย
คืนวันนั้นเนี่ยเขาก็มีเงินสดติดตัวน้อยสั่งอาหารกันเยอะ
กลัวว่าเงินสดเนี่ยจะไม่พอนะครับพอได้ยินอีกโต๊ะบอกว่าจ่ายพร้อมเพย์ได้
เขาก็คุยกันเพื่ออยากจะจ่ายพร้อมเพลย์บ้างก็เท่านั้น
ผมก็ไม่นึกว่าร้านโจ๊กอย่างนี้ต้มเลือดหมูอย่างนี้มันจะจ่ายพร้อมเพย์ได้
ใช่เพราะว่าผมเพราะผมว่ากินข้าวกันเยอะด้วยอะไรอย่างนี้ก็น่าจะ น่าจะใช้น่าจะหลายร้อยอยู่
ครับก็เลยหันมาบอกเพื่อนว่ามีพร้อมเพย์ด้วยเราจ่ายพร้อมเพย์ด้วยกันไหม
จังหวะที่ผม หาทางออก ผมก็พยายามหาทางออกให้ได้
เพราะว่าไม่รู้ว่ากี่เท้าผมก็ไม่ได้นับ
เพราะว่าผมก็อยู่ตรงพื้นแล้วเห็นแต่พื้นสีฟ้า
พอผมหาทางออกได้ปุ๊บผมพอลุกได้
เขาก็พยายามจะทำร้ายผมต่อ
แต่ที่ตกใจคือหันไปเพื่อนออกมาไม่ได้
แล้วเขาก็ตาม จะตามออกมาผมก็ ใจเสียเลยครับ
เขาคงจะคิดว่าแบบว่า เราไปดูถูกเขาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่
ทั้งทั้งที่จริงคือ ผมก็
เงินสดก็พูดตรงก็ไม่มีจริง
ผมก็ผมก็เพิ่งรู้ว่าจ่ายได้ผมก็อยากจ่ายด้วย
พอเดินออกไปตู้เอทีเอ็มมันก็ไกลแล้วมันก็มืดด้วย
ใช่ก็ถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งก็ทางกลุ่มที่ทำร้ายเขาอาจจะมองว่า
มีพร้อมเพจด้วยเหรออาจจะไม่ได้หมายถึงที่ร้านก็ได้
ใช่อาจจะคิดว่ากลุ่มนี้ไปแซวเขาว่าอุ๊ยโต๊ะนี้มีพร้อมเพย์ด้วยเหรอ อะไร มีพร้อมเพย์ด้วยเหรอ
ก็เลยไปบอกว่าหาว่าเขา บ้านนอกเหรออะไรอย่างเงี้ยนะเกือบ บ้านนอก
ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเอาเป็นว่าเราไปถามทางร้านนะ
ทางร้านบอกว่าคืนนั้นทางฝั่งของคนเจ็บเขาก็ย้อนกลับมา
แล้วก็มาจ่ายเงินค่าต้มเลือดหมูเรียบร้อยแล้ว โดยไม่ต้องพร้อมเพย์แล้วมั้งทีเนี้ย ค่ะ เออ
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ย้อนกลับมาเหมือนกัน มาจ่ายค่าเสียหาย อ่า
ทำโต๊ะเก้าอี้ทำร้านเขาเสียหายเนี่ยก็จ่ายไปพันหนึ่ง ค่ะ
เอาไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สอนอทุ่งสองห้อง
เพื่อให้ตำรวจเนี่ยเรียกคู่กรณีของเขามาเจรจา
ฟังแบบนี้กลัวเลยอะ ครับ
รู้สึกกลัวเลยเวลาไปทานข้าวที่ไหนสงสัยต้องเดินไปถามเอง
ไม่ต้องพูดถึงกลุ่มอื่นแล้วนะคะ ครับ